มาถึงช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาหาร้านอร่อยในตลาดใหม่แม่กิมเฮง
กับซอยที่เรียงรายไปด้วยร้านขนมจีนทั้งเส้นเลยทีเดียว
แต่มีอยู่หนึ่งร้านที่อร่อยเด็ดและเปิดขายมานานกว่าห้าสิบปีแล้วล่ะครับ
แถมเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังกับร้านสะดวกซื้อเลยล่ะครับ
กับร้านยายเป้าขนมจีนแห่งตลาดใหม่แม่กิมเห็ง
งั้นเราไปคุยกับยายเป้ากันดีกว่าครับ
ชื่อร้านยายเป้าขนมจีน
ความเก๋ไก๋ที่นี่คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แม่นั่งกินในนี้เลยเหรอ อ๋อ

ไม่อันนู้นเวลาสั่งนั่งกินไปนั่งตรงโน้น

เอาเหรอจริงเหรอ

อยากได้ตังค์แม่บอก

โอ้โหตาย แล้ว แม่ จ๋าแม่ขายตั้งแต่อายุเท่าไหร่

นี่ยี่สิบสองใช่ไหมคะ

อน หาบหาบ หาบ ตั้งแต่หา
อายุเท่าไหร่แล้ว หกสิบหาบ ถ้วยละสลึงหกสิบแปด
จ้า หาบถ้วยละสลึง
ชื่อยายเป้ากระเด้าหม้อมาจากไหน

หมอมา อ๋อ ยกยกอย่างงี้อย่างงี้ล่ะ อ๋อ อ๋อยกไม่ไหว น่ารัก ลูกค้าก็น่ารักเนาะช่างตั้งให้เนาะเออแล้วมีผู้ชายไหมมีผู้ชาย ตายตาย

ไม่ไม่ผัวผัว ไป
สวรรค์ ผัวไปสวรรค์ ผัวไปสวรรค์ แล้ว

ไปดูของเด็ดในน้ำยาขนมจีนยายเป้า

เท่าไหร่คะ ยี่สิบอ๋อถ้าเพิ่มก็ยี่สิบ ยี่สิบ งั้นแสดงว่า
ถ้าสมมติหนูอยู่ไกลๆเดี๋ยวน้ำลายหนูหกเพราะตอนนี้หนูเริ่มอยากกินแล้ว ถ้าสมมติหนูสั่งชามหนึ่งราคากี่บาท ถึงจะไม่ใส่อะไรเลยอะเอาแต่นะ ยี่สิบทีเนี้ยถ้าหนูเติม ยี่สิบ
สี่สิบ อันนั้นอีกยี่สิบ

เป็นหกสิบ กินไหม

แม่กิน ไม่ใช่ตีนไก่
แม่เดี๋ยวมีคนผสมทุกน้ำไหม มี

อ๋อน้ำยามั่ว แม่แม่แม่

เรียกว่าต้นตำหลักใช่ไหมคะ

แต่อันนี้เป็นเหมือนน้ำยาไก่ใช่ไหมอ่า อันไหน ใช้เศษสลึง

จะนอนเที่ยงตื่นสี่โมงเย็น

แล้วใครมาซื้อตอนกลางคืนเนี่ยแม่ นับเป็นตนหรือนับเป็นคน เยอะแยะ เอาคนสิฮะ เจ๊

ฝนค่ะ ฝนธนสุการ เออ

จะกินน้ำนั้นจะกิน มันอร่อยตรงนั้นแหละ หมาก

สีแดงๆนึกว่าน้ำยาพิเศษ

เฮ้ยมึงไปหาร้าน
แม่เขาบอกนะเว้ยแม่เขาบอกจับจับ
ยายเป้าแกขายขนมจีนครับ
ไม่ใช่อาหารตามสั่งนะคุณลิงแม่
มาทั้งทีเนี่ยงั้นก็ไปลองชิมกันหน่อยละกันครับ

ผสมน้ำยาป่ากับ กับน้ำยาประโด

ฉันก็ทำเองฉันเนี่ย ถ้าเอ ปรุงให้ อืม แม่แม่ปรุงเอง

เครื่องเขาก็มา วางไว้ ปั่น ใช้ ใช้วิธีการตำหรือว่าปั่นคะ ตำไม่ไหว เพราะว่ามันตำไม่ไหวแล้วนะแม่ ไม่ไหวหรอก
ก็คือใครมาใครไปก็แวะมาเจอแม่

อยู่ที่ตลาดนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ไก่แม่เป็นไงอันนี้ที่แกชิม ไก่ อันนั้นเครื่องในไม่ใช่ขาไก่ อันนี้คือ

อย่างนี้คุณผู้ชมผมเคยมาทาน
มากับใคร มากับใคร

นะฮะ อืม อร่อย

แล้วไม่เผ็ดมากคุณผู้ชมสามารถที่จะรับประทานได้

โอ้ยขายจนคานเลยเนาะเคยหา

ถ้ากลับมาผ่านโคราชนี่ก็จะต้องถามหาว่าบ้านประดงอยู่ไหน
เพราะว่าติดใจอะค่ะ

ตีหนึ่งตีสองก็ขายค่ะมานั่งกิน
ให้ชิ้นไก่ค่ะชิ้นเลือด
เพราะว่าพี่เขาให้ไม่อั้นค่ะใหญ่มาก

ครับ ก็โอเคครับน้ำยาแกเข้มข้นดีครับอันนี้

ถือว่าตั้งแต่ทานที่อื่นมารสชาติที่เนี่ยดีที่สุดนะครับอันนี้
ขนมจีนยายเป้าอร่อยสุดยอด

อย่าลืมขนมจีนยายเป้านะขนมจีนบ้านประโดกยายเป้าค่ะ
ลูกค้าที่มาทานขนมจีนใหญ่เป้า
ต่างคอนเฟิร์มเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า

แล้วคุณลิงคุณหนูแหม่มและคุณฝน
จะคอนเฟิร์มว่าอย่างไร
ตลาดแตก สุดยอดนะครับอ่าเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ เราไปเราไปแจกเงินกัน

ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่ขอบคุณอะ ก็ไม่แจกฉันนี่ อ๋อเขาบอก
ทำไมไม่แจกเงินฉันฮะทำไมไม่แจกฉันเนี่ย ไม่จะเอาเหรอเอา คำถาม ผัวของคุณตอนนี้อยู่บ้าน ถามว่า
หรือไม่ครับ อ๋อ บ้านคุณหรือบ้านแฟนของเขาครับ อยู่ค่ะ บ้านคุณค่ะ อ้าวถามคำถามแม่เด้อ ถามว่าไง
ก้อนหินตรงประตูชุมพลมีทั้งหมดกี่ก้อน
แม่ไม่เคยไปนับแม่ไปทุกวันแต่แม่ไม่ได้สังเกต ต่อไปนี้ต้องไปนับแล้วนะคะ อบจ.